ส่วนตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตีสามกว่าที่พี่ตูนและคณะวิ่ง
ก็ถือว่าวิ่งฝ่าลมหนาวเหมือนกันนะ
ใช่แต่จริงจะบอกว่าวิ่งในอากาศเย็นแบบนี้วิ่งดีกว่าอากาศร้อน
เพราะว่ามันจะทำเวลาได้ดีกว่ามันจะเหนื่อยน้อยกว่า
เหงื่อไม่ค่อยออกแล้วก็หายใจเนี่ย

พออากาศร้อนอ้าวมันหายใจไม่ค่อยดี
ใช่ไหมดังนั้นเมื่อเช้าก็ทำเวลากันได้ดีนะครับ
แล้วก็จบสามเซตแล้วด้วยนะครับ
วิ่งที่อำเภอเถินนะครับจังหวัดลำปางนะครับ
บรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
รายงานสดมาจากที่จังหวัดลำปางครับเชิญครับ
ครับผมตูนบอดี้แลมนะครับยิ่งวิ่งถึงจุดชุมชนนะครับ

มีประชาชนชาวอำเภอเถินนะครับออกมาให้กำลังใจจำนวนมาก
ขณะเดียวกันการวิ่งเมื่อช่วงเช้านะครับต้อง วิ่งด้วยใช้แรงกายเยอะครับ

โดยการวิ่งเส้นแรกนะครับเริ่มตั้งแต่เวลาตีสามจากโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบน
อำเภอแม่พริกมุ่งหน้าถึงอู่ช่างชัยรถยนต์
ด้วยระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ใช้เวลาวิ่งถึงจุดพักที่สองนะครับประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นตลอดเส้นทาง
อุณหภูมิช่วงเช้านะครับสิบเจ็ดองศา

แต่ตูนบอดี้แลมก็วิ่งทำความเร็วได้ปกติครับ

จะวิ่งด้วยระยะทางไกลมากทุกเซต
เพื่อเพิ่มระยะทางประกอบกับการจราจรไม่มากด้วยนะครับ
ขณะที่การวิ่งเซตที่สองมีระยะทาง สิบจุดหก กิโลเมตรนะครับ
มีบอยปกรณ์นะครับดารานักแสดงมาร่วมวิ่งด้วย
แต่ว่าเส้นทางการวิ่งนะครับก็ยังคงเป็นทางลาบสลับเนินเขานะครับ
แต่ตูนบอดี้แลมและทีมงานเก้าคนละเก้ายังคงมุ่งมั่นวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ

แม้ว่าเส้นทางวิ่งเข้าอำเภอเถินนะครับจังหวัดลำปางจะต้องใช้กำลังขามากเช่นกัน
พร้อมทั้งได้ทักทายประชาชนนะครับที่ออกมายืนรอให้กำลังใจตลอดทาง
ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มสดใสนะครับสร้างความประทับใจให้กับชาวบ้านที่ออกมาต้อนรับเป็นจำนวนมากครับ
มารอพี่ตูนตั้งแต่ตีสามค่ะเริ่มตั้งแต่ตรงแถวแม่วา
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่ประชาชนคนเถินคนลำปางเนี่ยค่ะมาร่วมกันรับพี่ตูน
ทุกคนพยายามประดิษฐ์ของทุกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของประจำจังหวัดอะไรอย่างนี้

การบริจาคนะคะก็คือได้หลายช่องทาง
โดยส่วนตัวก็คือซื้อเสื้อ
บริจาคตามกล่องตามโรงพยาบาลชุมชนต่าง
แล้วก็เป็นหมอด้วยค่ะก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่
ที่พี่ตูนให้กำลังใจพวกเราก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับการวิ่งทั้งสองเซตของตูนบอดี้แลมนะครับ
จากโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบนอำเภอแม่พริก
ถึงปั๊มน้ำมันปอทอำเภอเถินนะครับจังหวัดลำปาง
รวมระยะทางช่วงเช้าวันนี้ก็ประมาณ สามสิบจุดหก กิโลเมตรแล้ว
ซึ่งหากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาล่าสุดตอนนี้
พยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า แปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทแล้วครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับตูนบอดี้แลมก็กำลังวิ่งอยู่ในเซตที่สามนะครับ
และจุดนี้เองก็เป็นจุดที่มีการเตรียมการต้อนรับของตูนบอดี้แลมนะครับ
ซึ่งจะเข้าพักจุดนี้เป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงครับ
ก่อนที่จะวิ่งเข้าอำเภอศพปราบจังหวัดลำปางครับ
ยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดลำปางครับ
ครับจากอำเภอเถินก็ต้องขึ้นเนินกันซะหน่อย
แล้วก็มาที่ลงที่อำเภอศพปราบนะครับ
ก็ตอนนี้วิ่งจบเซตสามแล้วล่ะนะครับ
อยู่ที่หน้าโรงงานชะแล็กที่อำเภอเถิน
แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่เซตที่ สี่ ต่อไปในช่วงบ่ายนี้นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่มีการวิ่งกัน
แล้วก็มีประชาชนมาคอยต้อนรับนี่นะครับ
เซตสามเรียบร้อยแล้วเข้าถึงจุดพักแล้ว

นี่ดิฉันกะว่าเดี๋ยวพอครบถึงเป้าหมายวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเมื่อไหร่นะ
คุณพยุงศักดิ์กลับมาผู้สื่อข่าวเราใช่ไหม ทำไมฮะ

เพราะวิ่งตาม ตามพี่ตูนมาแทบจะทุกจังหวัดเลยต้องได้บ้างแหละ
นี่ครับถ่ายรูปกันที่บริเวณหน้าโรงงานชะแล็กนะครับที่อำเภอเถินนะฮะ
เพราะว่าจบเซตสามแล้วทีนี้อย่างที่คุณพยุงศักดิ์บอก
ก็จะพักอีกสักสองชั่วโมงนะ

เท่ากับว่าวันนี้ทำเวลาเร็วมากเซตหนึ่งเซตสองเซตสาม
ใช่ค่ะก็บอกแล้วว่าอากาศเย็นมันวิ่งเวลาดี
จะบอกว่าพอใกล้จะถึงวันที่๒๕ธันวาคม
ใจหายเหมือนกันนะว่าจะไม่ได้ติดตามเขาวิ่งแล้วไง
ไม่แน่เดี๋ยวเผื่อทางคณะมีโครงการใหม่ขึ้นมา
แต่พี่ตูนก็จะได้พักกันนะครับ
วันนี้ก็วิ่งยากหน่อยขึ้นเนิน
ขึ้นเนินขึ้นเนินเนี่ยตัวปวดเข่าเลยคุณ

ทั้งขึ้นทั้งลงจริงคือวิ่งทางราบดีสุดอยู่แล้ว

ปล่อยให้วิ่งไปเรื่อยคุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคกันได้นะครับ